ส่วนเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แม่ค้าออนไลน์ค่ะ
เราขายของออนไลน์กันเยอะไม่เจอตัวไม่เจอตัวเป็นกับลูกค้า
แม่ค้ารายนี้ก็เหมือนกันค่ะก็ติดต่อผ่านกันทางออนไลน์นะคะ
ขายโทรศัพท์มือถือแล้วนัดมารับของแต่อีท่าไหนไม่ทราบค่ะ
ลูกค้ารายนี้ได้ของแล้วไปเลยค่ะไม่จ่ายเงินค่ะ อืม
ถอดดิ ถอดดิมึงถอดดิ กูต้องให้อภัยมึงปะ พี่ผมขอโทษครับ ขอโทษ กูต้องให้มึงอภัยมึงปะ พี่ครับ เตรียมตัวไปอยู่ในคุกได้เลยมึงอะมึงจับกูน้อยเกินไปแล้ว
นี่คือความรู้สึกของแม่ค้านะที่โดนชิงของไปต่อหน้าต่อตา
แล้วเขาโดนจับได้ไงคะพลเมืองดีช่วยกันล็อกตัวไว้ได้ในที่สุดเนี่ยค่ะอ่า
ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ค่ะต้องเผชิญหน้ากันอืม
เจ้าของโทรศัพท์มือถือกับคนที่มาในรูปของลูกค้าแต่จริงแล้วเป็นมิจฉาชีพค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสั่งซื้อมือถือกับแม่ค้าออนไลน์แล้วนัดกัน
รับของแถวห้วยขวางพอมาเจอกันผู้ชายคนนี้ก็
ฉกมือถือจากแม่ค้าแล้ววิ่งหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะพลเมืองดีช่วยขับรถเก๋งเบียดมอเตอร์ไซค์คนร้ายล้ม
แล้วล็อกตัวเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คุณเพชร
ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นะคะคุณเพชรนี่เป็นเพื่อนของผู้เสียหายก็คือแม่ค้านั่นแหละค่ะ
เล่าบอกว่าเพื่อนประกาศขายโทรศัพท์แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อมาขอซื้อก็ตกลงราคากันแล้วนัดกัน
รับของที่โรงเรียนเตรียมอุดมกุนนทีตอนนั้นเขากับเพื่อนยื่นโทรศัพท์ให้ดู
ผู้ก่อเหตุก็เดินไปนั่งบนมอเตอร์ไซค์แล้วสตาร์ทจังหวะที่เขากับเพื่อนเผลอ
รีบขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งหนีพร้อมกับโทรศัพท์เลยค่ะ ไปเลยนะคะ
จนกระทั่งมีพลเมืองดีโชคดีค่ะ เอ่อเขาช่วยขับรถเก๋งเบียดมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายล้ม
แล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ได้อยู่ในสภาพนี้ค่ะก็มาพนมมือขอโทษค่ะให้อภัยด้วยค่ะ
หลังจากนั้นเขาเขาก็ขอดูอีกครั้งแต่เขานั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เขาอะแล้วก็ยื่นให้เขาดูแล้วก็
ก็บอกว่าขอดูเลขหน่อยว่ามันตรงกับกล่องไหม
แต่พอดีมีพลเมืองดีอะค่ะที่เขาขับเก๋งสีขาวมา
ตะโกนบอกเขาว่าขโมยขโมยแล้วก็ชี้ไปที่ทางมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เขาก็พุ่งชนให้เลย
เนี่ยค่ะไม่ยอมถอดหมวกกันน็อกนะคะแต่ว่าก็ต้องไปกับตำรวจแล้วล่ะค่ะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุอายุแค่ประมาณยี่สิบต้น
แต่เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ
นัดรับของกันก็อาจจะต้องมีวิธีการที่รัดกุมมากกว่านี้
ถ้าของไปแล้วเขาไม่จ่ายเงินเนี่ยก็ไปแบบนี้เลยค่ะ